ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีเมทุน ความรัก คนมีคู่ระวังความรักแบบหลงผิด ลืมคิดถึงความเหมาะสม
โสดหากมีความรักในระยะนี้มักจะเกิดเรื่องแทรกซ้อนในระยะสั้น
สุขภาพสำหรับโรคภัยควรระวังโรควรรณโรค อาการโลหิตผิดปกติ ไขข้อหรือปอดผิดปกติ
การเงิน การเงินก้อนใหญ่ยังต้องรอคอยจังหวะไปก่อน
ช่วงนี้เป็นระยะที่การเงินค่อนข้างฝืดเคืองหรือหมุนหันไม่ค่อยทัน
งานที่ทำแล้วยังไม่ปรากฏผลประโยชน์ให้จับต้องได้
การงานท่านจะมีการร่วมงานร่วมหุ้นส่วนร่วมทุนกับเพื่อนสนิทหรือญาติพี่น้อง
ระวังเรื่องหนังสือหรือเอกสารสำคัญมีการผิดพลาดแต่จะแก้ไขได้
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์